ลูกช้างป่าเขาหลงจากแม่เนอะเขาไปตกในบ่อเกลอะแล้วก็ขึ้นมาที่บึงกา
แล้วก็รอให้แม่มารับรอไปรอมาแม่ก็ไม่มาสักที
จนเขาไปเจอแล้วก็ไปตั้งชื่อให้เลยละกันว่าชื่อว่าเจ้าชาบาแก้ว
ตอนนี้ร่างกายมาเริ่มอ่อนเพลียแล้วอุ้ยผอมเหมือนกันนะเนี่ย
ถึงแม่แล้วคือแม่ก็ไม่มาสักทีอะนะครับนี่คือลูกช้างป่าเพศเมียครับนะฮะ
ยังถูกอนุบาลอยู่ในบริเวณฐานพิทักษ์ป่าบ้านสมพรนะฮะอำเภอทุ่งคร้าจังหวัดบึงกาฬ
ก็มีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวแล้วก็ประสุทธิ์จังหวัดบึงกา
เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะหวังจะส่งต่อลูกช้างกลับคืนสู่โขลง
แต่ว่าโขลงก็ไม่ได้ย้อนกลับมานะครับทางด้านของนายทวีปคำแพงเมือง
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกช้างมีอาการอ่อนเพลียมาก
กินนมก็ลำบากประสุทธิ์เองก็นำขวดนมขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เอาไว้คอยป้อนนมให้กับลูกช้างนะทั้งยังล้างทำความสะอาดบริเวณบาดแผลให้
เพราะว่าเจ้าช้างก็เป็นแผลด้วยนะครับมันเป็นแผลจากการที่ตกลงไปในบ่อเกลอะความลึกสักประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
ลูกช้างเนี่ยตอนนี้มีบาดแผลอยู่ที่บริเวณหลังหัวกระโหลกก็มีนะครับ
แล้วก็สะโพกด้านหลังขวาส่วนแผลที่บริเวณสดือก็มีการติดเชื้ออีกครับ
น่าสงสารทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาด
เอาน้ำเกลือไปเช็ดทำแผลให้ด้วยเบตาดีนนะจากการตรวจสอบพบว่าลูกช้าง
ตัวนี้นะอายุราวสองสามเดือนยังไม่แข็งแรงเต็มที่เลย
ยังต้องป้อนนมทุกสามชั่วโมงแล้วก็ตั้งชื่อให้แล้วกัน
แล้วมันก็ต้องคิดถึงแม่เนอะตัวนิดเดียวเอง เด็กมาก
เรียมรายเงินเอาไปซื้อนมกล่องละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท

ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะจะต้องกินนมวันละหนึ่งกล่องนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

ถ้าแม่ช้างโขลงช้างยังไม่กลับไปรับลูกช้าง
ก็ต้องหาวิธีในการดูแลกันต่อไปว่าจะทำอย่างไร
ว่ามันยังไม่เข้มแข็งเลยยังไม่แข็งแรงพอ
นี่ครับดูสิฮะอ่อนเพลียมากเลย
ก็หวังใจว่าเจ้าชาบาแก้วจะมีโขลงของแม่มันไปรับกลับโขลงไปนะครับ